มีครูกศนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ เข้าไปแจ้งความกับ
ในสมาร์ทโฟนนะคะเพื่อไปซื้อเกมในแอปพลิเคชัน
เป็นเงินกว่าหกหมื่นบาทโดยนายสมิงสิงหอนอายุห้าสิบหกปี
ครูกศนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เข้าแจ้งความกับตำรวจว่าบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยสาขาด่านซ้าย
ถูกคนร้ายถอนเงินสดแล้วก็ซื้อโปรแกรมเกมในแอปหนึ่ง
ทำให้สูญเงินไปกว่าหกหมื่นบาท
ผู้เสียหายเล่าว่าธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่โทรศัพท์มาสอบถามตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน
บอกว่ามีการถอนเงินสดแล้วก็ซื้อโปรแกรมเกมจากแอปหนึ่งมาตลอดทั้งเดือนรวมแล้ว สิบสอง ครั้ง
เป็นเงินหกหมื่นสองร้อยยี่สิบห้าบาทหรือไม่
เมื่อปฏิเสธไปค่ะก็นำสมุดบัญชีเงินฝากไปปรับบัญชี
พบว่ามีการถอนเงินแล้วก็ซื้อโปรแกรมจริง จึงขออายัดบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ก่อน และติดต่อไปยังธนาคารที่เปิดบัญชีไว้
แต่เนื่องจากยังติดวันหยุดก็เลยรีบเข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกันนี้ก็เรียกร้องตำรวจผ่านสื่ออยากให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
ส่วนเพื่อนข้าราชการที่อาจจะถูกแฮ็กเงินในบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิต
ไม่ว่าจะเงินมากหรือน้อยก็ขอให้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้ค่ะ
อย่าปล่อยให้ลอยนวลและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก